ไปต่อค่ะคุณผู้ชมไปที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะ
ศึกแล้วเจ้าอาวาสที่มีคลิปออกมาว่าแก้ผ้าอยู่ร่วมกับผู้หญิง
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมชาวบ้านยังคงเลื่อมใสสัทธา
เพราะพระท่านเป็นพระนักพัฒนาต่อให้เสพเมถุนกับศรีกาก็ตามที
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพที่ขึ้นอยู่ต้องเซ็นเซอร์แหละ
เพราะว่าภาพนี้จริงมันแชร์กันในโลกโซเชียล
คนเขาแชร์กันเยอะค่ะมีคลิปวีดีโอนี้
เจ้าอาวาสวัดในอำเภอพยุหะคีรีที่นครสวรรค์เนี่ยนะ
เสพเมถุนกับศรีกาแล้วก็มีการแชร์ไปในโลกออนไลน์

ล่าสุดค่ะทางผอสำนักพุทธที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะ
ผอจัญญารัตนเลขาบอกว่าเจ้าอาวาสรูปนี้
ส่งหนังสือลาออกจากตำแหน่งเจ้าคณะตำบลและตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้ว
ลาศิกขาแล้วศึกแล้วเมื่อบ่ายวานนี้ค่ะ
เหตุผลที่ท่านให้เนี่ยคือปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ
ซึ่งทางเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะก็อนุมัติเรียบร้อย
ทีนี้การลาศิกขาของท่านเจ้าอาวาสก็ทำให้คนในชุมชนเกิดความขัดแย้ง
เพราะอะไรล่ะคนในชุมชนต้องแบ่งเป็นสองฝั่งนะ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยมองว่าเจ้าอาวาสรูปนี้เป็นพระนักพัฒนานำความเจริญมาสู่ชุมชน
นี่ท่านจำพรรษามาสามสิบห้าปีนะคลิปแค่ไม่กี่นาทีเอง
แต่บางส่วนก็มองว่าท่านตัดสินใจถูกต้องแล้วล่ะที่เป็นแบบนี้
ส่วนพระลูกวัดค่ะพระลูกวัดคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
ลองฟังหน่อยดีไหมคะ อาตมาก็จะบอกชาวบ้านว่าอย่าไปมองความผิดหลวงพ่อ อย่าเอาความผิดแค่เพียงคลิปสั้นๆมาล้มสามสิบห้าปีที่ท่านก่อร่างสร้างมา ช่วยวัดนี้ตั้งแต่ยังไม่เจริญยังไม่มีใครรู้จักยังมีแค่โบสถ์หลังเดียว
พระลูกวัดบอกว่าให้พิจารณาแต่ส่วนดีที่ท่านเคยสร้างเอาไว้นะ
ทีนี้นักข่าวก็สอบถามพระในวัดนั่นแหละว่ารู้จักศรีกา
ที่อยู่ในคลิปไหมหลายรูปท่านก็บอกว่ารู้จักรู้จัก
คือก็อยู่ในหมู่บ้านข้างเคียงนี่แหละก็เข้ามาทำบุญเมื่อปีที่ผ่านมา
แล้วก่อนหน้านี้นะหลายรูปก็เตือนผู้หญิงเกี่ยวกับการแต่งตัวไม่สุภาพ
ไปทำบุญที่วัดหลายครั้งแล้วแหละแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดคลิปแบบนี้ขึ้นน่ะนะคะ